ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาสาวที่ลำปางคนหนึ่งนะครับ
ต้องบอกว่าคนร้ายนี่โอ้โหกล้ามากนะฮะเพราะว่างัดประตูห้องเข้าไปเนี่ยตอนตีสามนี่ฮะ
ห้องตรงนี้ฮะน้องเขาบอกว่า ห้องพักอยู่ที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางอะนะ
เป็นห้องแถวยาวติดกันเจ็ดห้องเนี่ยคือความจริงแล้วมีรั้วกั้นสูงกว่าสองเมตรนะ
ข้างหลังหอเนี่ยเป็นที่รกร้างแบบเนี้ยเนี่ยฮะตรงเนี้ยนะเธอบอกว่าเธออยู่ที่เนี่ยมาปีเสร็จนะ
เมื่อคืนตอนตีสามนะมีคนที่บุกเข้ามาตอนนั้นเธอนอนหลับอยู่ในห้องคนเดียว
เปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้เพราะว่าตากผ้าอยู่เปิดประตูห้องนอนทิ้งเอาไว้ด้วยเพราะว่าอากาศร้อน
คาดว่าคนร้ายเนี่ยปีนเข้ามาจากด้านหลังแล้วอาศัยโอกาสที่เธอเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้
เอื้อมมือเข้ามาปลดกรประตู แล้วก็เปิดแล้วบุกเข้ามาถึงห้องนอนโดยที่เธอไม่รู้ตัว
มารู้สึกตัวก็คือมีคนมาแตะเนื้อต้องตัวก็เลยตื่นขึ้นมาลืมตาตื่นขึ้นมาเจอคนร้ายเธอตกใจมาก
ร้องกรี๊ดดังลั่นห้องคนร้ายตกใจวิ่งหนีออกจากห้องไปทางหลังครัวแล้วก็ปีนรั้วหนีไป
นี่อันนี้นะฮะผู้ชายเข้ามาแบบนี้นะครับ วันเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็ยังวิ่งตามไปนะ
เห็นคนร้ายลางนะคิดว่าเป็นคนในพื้นที่ถึงรู้ความเคลื่อนไหวของเธอเป็นอย่างดี
ว่าเออเนี่ยเข้าห้องทางไหนปีนขึ้นมาจะเจอแบบไหนอะไรยังไง
ก็เลยอยากเตือนคนที่อยู่หอพักลำพังคุณผู้หญิงทั้งหลายว่าอย่าชะล่าใจ
อย่าไปเปิดประตูห้องเปิดหน้าต่างห้องทิ้งเอาไว้เหมือนเธอ
หลังเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอยังหวาดกลัวอยู่นะครับ
กลัวว่าคนร้ายจะย้อนมาตอนนี้ก็เลยย้ายออกจากห้องพักที่นี่แล้วนะฮะไปอยู่ที่อื่นแล้ว
หนูหลับอยู่แล้วก็เขาเข้ามา ทางข้างหลังแล้วก็มาโดนตัวหนูก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วก็กรี๊ดเขาก็เลยวิ่งหนีออกไปทางเดิมค่ะข้างหลังพอดีหนูเปิดไฟนอนค่ะเปิดไฟข้างนอกนอนห้องข้างนอกห้องโถงข้างนอกเห็น เป็นตัวท้วมๆตัดผมสั้นเกรียนค่ะไม่ใส่เสื้อค่ะใส่แต่กางเกงเหมือนเรา เห็นลางๆเหมือนมีรอยสักข้างหลัง

ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะแบบกระจายเต็มห้อง
ใช่ค่ะย้ายแล้วค่ะ

กลัวค่ะคิดเยอะไม่กล้าออกไปไหนอะไรทำอะไรคนเดียว
คนที่เขาพักอยู่ข้างห้องของน้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าคืนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงนะฮะ
มาณตีสามเนี่ยก็น้องนักศึกษาเนี่ยกรี๊ดดังขึ้นมาแล้วมีเสียงสิ่งของตกลงพื้นนะคนในหอพักแถวนี้ก็ตื่นกันหมดนะครับ
แต่ก็อย่างห้องเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอเองก็ไม่กล้าออกมาดูเพราะว่ามีลูกสาวอยู่ด้วยนะ
กลัวว่าจะเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่านะครับ
มาเช้าก็ถึงรู้ว่าเป็นเรื่องของผู้ชายเนี่ยบุกเข้ามาในห้องของน้องนักศึกษาผู้หญิงนะ
ก็เลยทำให้ตอนนี้เขาก็กลัวไปหมด
ก็เลยอยากให้ตำรวจมาช่วยติดตามให้หน่อยว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครอะไรยังไง
ใช่คือน้องนักศึกษาย้ายออกแล้วแหละแต่ว่าคนที่ต้องอยู่ต่อเนี่ยเขาก็ระแวงกันไปหมดนะคะ